ท่านผู้ชมครับมีชาวบ้านแถวบางเขนเนี่ยเขาร้องขอความช่วยเหลือไปยังเพจสายใหม่ต้องรอด
ค่ะ ร้องขอความช่วยเหลือให้กับคุณยายท่านหนึ่งอายุเก้าสิบสี่ปี
อาศัยอยู่ที่บ้านกับลูกสาว ลูกสาวอายุเจ็ดสิบสี่นี่ก็คุณยายทั้งสองท่านนั่นแหละ
เป็นลูกสาวคนโตกับคุณแม่แต่ทีนี้ปัญหามันเกิดขึ้นก็คือลูกสาวเนี่ยทำร้ายแม่
ทำร้ายแม่ตลอดเวลาทำร้ายร่างกายมาปีกว่าจนเพื่อนบ้านทนไม่ไหว
ถ่ายคลิปไปขอความช่วยเหลือฮะ
นี่เป็นคลิปที่ได้ยินเสียงดังลั่นออกมาจากบ้านหลังนี้ เป็นหนึ่งในหลายๆเหตุการณ์ที่ชาวบ้านก็บอกว่า มันเกิดขึ้นเป็นประจำ นะลูกสาวกับแม่นะฮะ ค่ะ
แม่อายุเก้าสิบสี่ลูกสาวอายุเจ็ดสิบสี่นะครับ
บ้านพักหลังนี้อยู่ที่ซอยรามอินทราสิบสามแยกหก
แขวงอนุสาวรีเขตบางเขนกรุงเทพนะฮะ
ชาวบ้านเลยส่งคลิปไปขอความช่วยเหลือ
กับเพจสายใหม่ต้องรอด
ให้มาช่วยคุณยายคนที่เป็นแม่หน่อยนะ
วันนี้คุณเอกพบเหลืองประเสริฐเจ้าของเพจสายใหม่ต้องรอด

เจ้าหน้าที่พมด้วยไปที่บ้านของคุณยาย
แล้วก็เข้าไปดูด้านในบ้านนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าคุณยายอยู่กับลูกสาวคนโตนะ
ซึ่งลูกสาวคนโตมีพฤติกรรมลักษณะ
ดุด่าทำร้ายแม่มานานสองสามปีแล้ว
ก็พยายามไปห้ามไปปรามกัน
แต่ไม่เป็นผลนี่คุณยายนั่งอยู่ซ้ายมือนะฮะ
วันแม่ที่ผ่านมาสิบสองสิงหาคมเนี่ย
ปกติลูกคนอื่นเขาจะมาเยี่ยมมากินข้าวร่วมกัน
แต่ปรากฏว่าไม่มีใครมา
บ่ายสองวันนั้นได้ยินเสียงลูกสาวคนโตด่าทอทำร้ายแม่อีก
ก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็ส่งไปขอความช่วยเหลือนี่
เนื้อตัวของคุณยาย รอยช้ำต่าง

เพราะว่าคุณยายอยู่ที่บ้านหลังนี้มาสี่สิบกว่าปีแล้วนะครับ

คนอื่นมีครอบครัวย้ายไปอยู่ที่อื่น
ก็เหลือลูกสาวคนโตคนเดียวที่ไม่มีครอบครัว
ลูกสาวคนโตที่อยู่ด้วยเนี่ยอายุ
ก็ทำหน้าที่ในการดูแลแม่ให้กับพี่น้องคนอื่นไปในตัว
พี่น้องคนอื่นอีกสี่คนเขาจะส่งเงินมาให้ทุกเดือน
รวมกันแล้วเนี่ยเดือนหนึ่งก็หมื่นกว่าบาท
เพื่อให้ลูกสาวคนโตพี่คนโตช่วยดูแลแม่
แล้วก็แวะเวียนมาเยี่ยมกันเป็นระยะ
สาเหตุที่ลูกสาวคนโตทำร้ายแม่คาดว่าเกิดจากความเครียดความเหน็ดเหนื่อย
เพราะต้องดูแลแม่อยู่คนเดียว
ประกอบกับลูกสาวคนโตเองอายุก็เจ็ดสิบสี่แล้วนะฮะ
อายุเยอะแล้วนะครับก็คงจะเครียดด้วย
ชาวบ้านถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐานนะฮะ
แล้วพอแจ้งมาเนี่ยพอมาสอบถามกันเนี่ย
เธอก็ยอมรับว่าเธอก็ทำจริงนั่นแหละนะ
ทีนี้เขาก็เลยแจ้งไปยังลูกคนอื่นของคุณยายนะครับ
พอลูกคนอื่นทราบข่าวก็มาที่บ้านทันที
ก็เป็นน้องของของลูกสาวคนโตทั้งนั้นนั่นแหละนะฮะ
บางคนมาถึงก็ต่อว่าพี่สาวเลยบอกทำไมทำกับแม่แบบนี้นะ
คือลูกคนอื่นเนี่ยบอกกับทางเจ้าหน้าที่บอกว่าไม่ใช่ว่าปล่อยประละเลยนะ
ที่ผ่านมาพยายามจะพาแม่ไปอยู่ด้วยแล้ว

นี่ฮะ เอาเป็นว่าจากนี้ไปเนี่ย
เดี๋ยวจะพยายามแวะมาดูแม่ให้บ่อยขึ้น
และจะคุยกับพี่คนโตว่าอย่าทำกับแม่แบบนี้อีก